ท่านผู้ชมครับติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับเรากำลังตรวจสอบเรื่องของพระอยู่สองเรื่อง
สองกรณีตามที่มีผู้ร้องเรียนมายังทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
หนึ่งคือเรื่องของพระธรรมกรในพื้นที่สำนักสงภูหินกองที่หนองบัวลำพูนะฮะ
ที่ท่านลูกศิษย์บอกนะบอกว่าท่านเนี่ย
ฆ่าตัวตายด้วยเครื่องกิโยตินเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะฮะอีกหนึ่งคือ
พระที่ชาวบ้านเขาบอกเป็นพระชาวบ้านที่เลื่อมใสนะ
แต่ตัวเองบอกไม่ใช่พระคือนายพุทธะอยู่ที่บุรีรำค่ะนะ
เดี๋ยวค่อยไล่ตรวจสอบไปนะครับเอาที่สำนักสงภูหินกองที่หนองบัวลำพูกันก่อน
หลังจากเกิดเหตุการณ์ของพระธรรมกรขึ้นมาสามสี่วัน วันนี้หมอปลามือปราบสัมภเวสี
และพระมหาภัยวันเดินทางไปที่สำนักสงฆ์แห่งนี้ เพื่อจะไปตรวจสอบดูว่าเรื่องราวของสำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ย
มันยังไงกันแน่ หมอปลาเนี่ยไปจุด จุดที่ทำพิธีชาปนกิจศพของพระธรรมกรนะฮะ
โอ้โหแล้วเริ่มมีอาการเหมือนที่หมอปลาบอกว่าถ้าสัมผัสถึงอะไรที่เป็นสิ่งพิเศษพิเศษได้เนี่ย อืม
เริ่มคลื่นไส้อาเจียนเนี่ยหมอปลาก็มีอาการแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูนะฮะ

โอ้โห นี่ค่ะ ครับ เวลาหมอปลาสัมผัสได้เรื่องพวกสิ่งเร้นลับวิญญงวิญญาณจะมีอาการแบบนี้
แต่หมอปลามาตรงนี้แล้วสัมผัสได้แบบนี้เนี่ยจะสื่อความหมายยังไงเดี๋ยวดูกันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่เป็นจุด ที่ลูกศิษย์ลูกหา นำศพของพระธรรมกรมาทำพิธีชาปนกิจตรงนี้
หลังจากเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาพระธรรมกร ฆ่าตัวตายด้วยเครื่องกิโยติน
จนศีรษะเนี่ยหลุดออกจากร่าง ค่ะ นะฮะแล้วลูกศิษย์ก็เอาศพเนี่ยใส่โลง
เอาศีรษะเนี่ยใส่กล่องที่เป็นกล่องไม้นะครับแล้วมาชาปนกิจตรงนี้นะครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวสีอาเจียนผอืดผอมหลังจากเดินมาตรงจุดนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นลักษณะเนินเขาทางลงของสำนักสงฆ์อะ
หมอปลาบอกว่าเขาสัมผัสได้ว่าสิ่งที่อยู่ใต้หินตรงนี้นะฮะ
เพราะว่าจุดที่เผาศพเสร็จแล้วเนี่ย ลูกศิษย์เอาหินมากองกองกองกอง
เรียงตั้งขึ้นมาเหมือนกับ จะเป็นเหมือนเจดีหรือยังไงก็ว่าได้
หมอปลาบอกสัมผัสได้ว่าสิ่งที่อยู่ใต้หินตรงนี้
จุดที่เผาศพพระธรรมกรเป็นดวงวิญญาณสัมภเวษีของพระธรรมกร
ซึ่งยังวนเวียนอยู่ในจุดที่เผานี่แหละ เป็นดวงวิญญาณที่มีบาป
เพราะทำการฆ่าตัวตายเพราะฉะนั้นหมอปลาบอก
นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่า พระธรรมกรไม่ได้บรรลุเป็นปัจเจกพระพุทธเจ้าอย่างแน่นอน ค่ะ
นี่ฮะเนี่ยเขาเรียงกองลักษณะแบบนี้
การทำแบบนี้เนี่ยหมอปลาบอกว่าคงจะไม่ได้ไปผุดไปเกิดมากกว่า
ก็แค่ รอว่าเมื่อไรจะหลุดพ้นจากตรงนี้แค่นั้นนะครับ คือสัมผัสได้เลยว่าเขาไม่ได้เป็นปัญอะไร
เจกะพุทธเจ้าใช่ไหม ปัจเจกพุทธเจ้าครับ
ปัจเจกพุทธเจ้าเลยแต่เขาคือสัมภเวษีอยู่บริเวณนี้

คือถ้าอาการแย่แบบนี้นี่คือสัมภเวษีชัดเจนเลย
ที่แรกก่อลงมาก็ภาวนาว่าขอให้เป็นอย่างที่พระเขาพูดนะ
เจกะของเขานะแล้วก็ภาวนาว่าขอให้เขาได้เป็นอย่างที่เขายอมพลีชีพตัวเอง
แต่พอลงแล้วท่านคิดผิดแล้วท่านก็คือสัมภเวษี
ตอนนี้ก็แค่รอว่าเมื่อไหร่จะหลุดพ้นจากตรงนี้แค่นั้นนะครับ

เนี่ยถ้าลูกศิษย์เขายังเชื่อในรุ่มหลงในการตัดคอบูชาเหล่านี้
มันไม่ใช่เรากลับมาอยู่ในศาสนาพุทธที่แท้จริง
ตอนนี้คือรัฐธิพวกนี้เยอะแยะมากมาย
สุดท้ายก็คือเสียทรัพย์สินแม้กระทั่งคนนี้ยอมสละชื่อตัวเอง

ลูกศิษย์จะโกรธก็เรื่องของเขาแต่อันนี้คือสัมภเวษีถามว่าผมช่วยได้ไหม
ช่วยได้แต่เขาไม่ยอมอยู่แล้วก็ยังเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาสอน
ก็อย่างที่ท่านผู้ชมทราบแล้วก็ติดตามข่าวมาสองสามวันแล้วนะครับ
พระธรรมกรวัยหกสิบแปดปีเป็นเจ้าสำนักสงฆ์ภูหินกอง ที่หนองบุรมภูเนี่ย
มุ่งมั่นตั้งมั่นมาก ถึงขั้นบอกลูกศิษย์บอกญาติโยมบอกญาติพี่น้องมาห้าปี
เขียนจดหมายไว้ด้วยบอกว่าสิบห้าเมษายนวันคล้ายวันเกิดเนี่ยปีหกสี่เนี่ย จะทำพิธี
เพื่อจะบูชาศีรษะให้กับพระพุทธเจ้า จะได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า ในอีกชาติหนึ่ง
นี่เป็นภาพตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่แล้วก็มีกิจนิมนต์สวดมนต์ต่างนะครับ
หลังจากที่หมอปลามาพื้นที่ตรงนี้แล้วมีอาการแปลกอย่างที่ท่านเห็นนะครับทุกผู้ชมครับ
คืออยู่เนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่ง มีอาการขึ้นมาบ้างเหมือนกับหมอปลาเลย
เหมือนกันพออืดพออมขึ้นมา เห็นไหมฮะ เธอก็มายืนดูหมอปลาอยู่ใกล้ๆนี่แหละ มีอาการขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
หลังจากที่มาอยู่ในจุดเผาศพพระธรรมกร เนี่ยโบกไม้โบกมือ นี่ฮะ กินน้ำก่อนผืดผอม
นะหลังจากล้างหน้าล้างตาถามว่าเออเป็นอะไรล่ะ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอมีสัมผัสพิเศษเห็นผีได้
เธอบอกนะเธอบอกเธอเห็นผีได้เธอมีสัมผัสพิเศษเหมือนกัน
เมื่อไปถึงจุดที่เผาศพพระธรรมกร
สัมผัสได้ถึงวิญญาณ ก่อนหน้านี้เธอบอกเธอเคยลงมาในรอบแรก
ก็รู้สึกว่าพระธรรมกรเนี่ยสั่งให้เธอเนี่ยวิ่งมาดูจุดที่เผาศพ
ยังไม่ทราบสาเหตุ เธอไม่รู้เหมือนกันว่าพระธรรมกร
อยากจะสื่ออะไรกับเธอแต่สิ่งที่พระธรรมกรทำนั้นเธอไม่เห็นด้วย
มากนะฮะในการฆ่าตัวตายนะครับเพื่อจะถวายศีรษะแด่พระพุทธเจ้าอะไรเนี่ย
เสื่อมเสียชื่อเสียงของจังหวัดด้วยแล้วการฆ่าตัวตายเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้บอกยืนยันเลยว่า ไม่มีในพระพุทธศาสนาที่บอกเอาไว้นะครับ

เราสัมผัสได้เหรอพี่ สัมเราสัมผัสได้นะครับ ใช่ใช่ใช่ โอ้มันไม่ไหว เหม็นอะไรฮะ เหม็นกลิ่นอะ
ไม่รู้มันกลิ่นอะไร เหมือนซากศพเลยอะ ไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่ใช่ลูกศิษย์เขาเนอะหนูไม่รู้พี่ไม่โอเค แล้วหมายความว่ายังไง
มันซากศพชัดเลยหนูอยากจะทุบด้วยซ้ำนั่นน่ะ

ใช่รู้สึกเดียวกันเด๊ะเลยหนูไม่พูดเฉยๆไป อืม

หนูไม่รู้หนูไม่รู้หนูอยากจะรู้แต่มันมีอะไรในนั้นน่ะ
เมื่อกี้เราเดินไปจุดไหนแล้วเรามันขึ้น

แค่นั้นก็ขึ้นมาเลย

ใช่เหมือนซากศพเลย กระดูกนะฮะก็ชื่อชื่อตามสำนักเลยนะภูหินกอง ก็คือยังยืนยันว่าเรา
ไหมพี่ ไม่ เราได้ยินเรามองแล้วปุ๊บเราไม่ไปเลย
ขึ้นไปข้างบนไหม ไม่หนูไม่ไปไหนทั้งนั้น แล้วแล้วจะจัดการของตรงนี้ยังไง ไม่รู้หนูไม่รู้เอาแต่แต่จังหวัดจะคุยกันเองสิหนูไม่รู้ เห็นด้วย เอาไปลอยอังคารไปเลยจบ เห็นด้วยกับหมอปลาไหม คิดว่าที่หมอปลาเป็นเมื่อกี้ความ
คือจนถึงวันนี้ตั้งแต่

ปนกิจศพพระธรรมกรไปเนี่ย ยังไม่มีใครรู้นะครับว่าเท่ากระดูกหรือว่าสิ่งต่างๆที่หลงเหลืออยู่เนี่ย
ของพระธรรมกรเนี่ยไปอยู่ที่ไหน บางคนบอกว่าจะอยู่ใต้เนี่ย
หินที่เขากองกองลักษณะเป็นแท่งสามเหลี่ยมเป็นเจดีขึ้นไปจะอยู่ใต้นี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เพราะนี่คือจุดที่มีการชาปนกิจแบบนี้นะคะ
แต่ว่ามีลูกศิษย์บางส่วนที่ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราว่าน่าจะยังอยู่ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้
อาจจะเก็บไว้ที่ใดที่หนึ่งภายในสำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ย
เครื่องกิโยตินหลังเกิดเรื่องก็ถูกรื้อไปแบบอย่างรวดเร็วเลย ครับ
แต่ดิฉันว่าประเด็นสำคัญของข่าวนี้ก็คือ
ความเชื่อและพฤติการของพระธรรมกรนะคะ
ที่ฆ่าตัวตายตัดหัวตัวเอง
โดยเชื่อว่าถวายศีรษะเป็นพุทธบูชาแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เพื่อที่ชาติหน้าจะได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ยค่ะ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณผู้ชมหลายท่านที่ดูข่าวนี้แล้วกังวลใจ
กลัวว่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาหรือคนใกล้ชิดอื่นใดที่เชื่อแบบเดียวกัน
เกรงว่าจะมีลูกศิษย์ลูกหาหรือคนใกล้ชิดคนอื่น
ก่อเหตุในลักษณะเดียวกันกับพระธรรมกร
เราก็พยายามจะไปคุยกับพระหลายรูปค่ะ
เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะคะว่า
จริงแล้วความเชื่อแบบนี้มันผิด
พระหลายรูปออกมาพูดตรงกันเลยว่าไม่มี
คำสอนแบบนี้ไม่ได้มีในพระไตรปิฎก
พระมหาภัยวันก็ยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะคะว่า
ไม่มีนะคะไม่มีหลักคำสอนในลักษณะที่ว่า
ตัดหัวถวายเป็นพุทธบูชาสร้างบารมีเนี่ย
น่าจะเป็นความเข้าใจผิดของพระธรรมกรเท่านั้นค่ะ
เรื่องแบบนี้เนี่ยพอมันเป็นข่าวมันน่าจะเป็นเรื่องที่มันคอขาดบาดตายเนาะแต่เหมือนกับว่า ทุกอย่างเหมือนดูปกติอะแล้วมันเหมือนมีการ
พยายาม ทำให้มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมเช่นทำลายหลัก

จะเป็นเรื่องของการหลงผิดนะเพราะว่าทำอย่างนี้มันจะทำให้คนเข้าใจว่า
พุทธศาสนาเป็นศาสนาของการบูชายันเพราะการตัดศีรษะมันคือการบูชายันเป็นอมิสทาน
การตัดหัวไม่ว่าหัวคนหัวสัตว์อะไรเนี่ยมันไม่มีหรอกในศาสนาพุทธ
นี่นะคะก็เป็นพระอีกหนึ่งรูปที่ออกมายืนยันย้ำเตือนกันว่า
เป็นเพียงความเข้าใจผิดของพระธรรมกรเท่านั้นนะคะ
คือวันนี้ค่ะทางพระมหาภัยวันกับหมอปลาไปที่สำนักสงภูหินกอง
ความตั้งใจหลักก็คือจะไปคุยกับคนที่อยู่สำนักสงฆ์แห่งนี้
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ช่วงเวลาที่เกิดเหตุโดยเฉพาะแม่ชีที่นี่
นะคะหมอปลาและพระมหาภัยวันไปถึงเนี่ยลูกศิษย์ของสำนักสงฆ์ภูหินกอง
ก็คุยกันปรึกษากันเพราะรู้ว่าหมอปลาจะไปพระมหาภัยวันจะไป
หนึ่งในลูกศิษย์ที่เป็นลูกศิษย์อาวุโสที่นี่ค่ะออกมาต้อนรับนะคะ
แล้วก็บอกกับพระมหาภัยวันว่าแม่ชีขออภัยนะไม่ได้มาต้อนรับนะ
ชีไม่สบายแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจอยากจะพักผ่อน

ลูกศิษย์ที่เขาบอกว่าเป็นคนอาวุโสอยู่มานานที่สำนักสงฆ์ตรงนี้
เป็นคนมาคุยแทนบอกว่าแม่ชีไม่สบายใจยังไม่พร้อมจะมาคุย
พระมหาภัยวันกับหมอปลาก็เลยถามลูกศิษย์คนนี้ค่ะ
ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็คุยเลยว่าการฆ่าตัวตายมันบาปนะ
ลูกศิษย์ตอบพระมหาภัยวันและหมอปลาว่า ก็ยังเชื่อ
เชื่อว่าพระธรรมกรทำไปเพื่อเป็นการสร้างบารมีของหลวงปู่ธรรมกรเอง
ลูกศิษย์ยังเชื่อ ยังเชื่อแบบนั้นยังเชื่อเหมือนกัน
บอกว่าท่านสั่งสอนลูกศิษย์มาแบบนั้นตลอดอะ ลูกศิษย์บอก
คือเขาก็ยังไม่พูดว่าเป็นการฆ่าตัวตายเขาบอกนี่คือการสร้างทานบารมี
และลูกศิษย์บอกว่าพระธรรมกรสอนลูกศิษย์แบบนี้มาตลอด
แต่ไม่ได้บอกว่าให้ลูกศิษย์ทำตามนะ แต่สอนความเชื่อแบบนี้ให้กับลูกศิษย์ ครับ
นี่นะคะหมอปลากับพระมหาภัยวันก็ถามเลยว่าโอ้โหแล้วลูกศิษย์จะกล้าทำอะไรแบบนั้นไหม
ศิษย์บอกไม่กล้าทำหรอกก็ฟังคำสอนแหละแต่ไม่กล้าทำตาม
ส่วนเครื่องกิโยตินค่ะตอนที่พระธรรมกรก่อสร้างเนี่ยนะคะ
ศิษย์คนนี้บอกว่าไม่ได้มีใครถามว่าสร้างทำไม
สร้างเพราะอะไรก็เห็นว่าเป็นกิจของสงฆ์กิจของท่านที่ท่านจะสร้าง
ส่วนรูปปั้นที่ไม่มีศีรษะนะคะแล้วก็ในมือถือศีรษะยื่นออกไปเนี่ยค่ะ
ถามว่าเป็นแนวคิดของใครลูกศิษย์อาวุโสคนนี้บอกว่า
ก็เป็นแนวคิดของพระธรรมกร ครับ
ศิษย์ลูกหาก็ไม่มีใครกล้าถามเหมือนกันค่ะ
แล้วก็ขอท่านท่านก็ไม่พูดอะไรเราก็จะไปพูดได้ยังไงเราเป็นลูกศิษย์ ก็คือขอจะอยู่ต่อ จ้าขอให้อยู่ต่อท่านไม่พูดค่ะ นิมนต์คืออะไร อ๋อขอให้ท่านอยู่ต่อ แล้วแล้วท่านเคยได้บอกไหมว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้ ก็ท่านจะสร้างบารมี อ๋อคือเชื่อเรื่องการสร้างบารมี จะไม่รู้นะแต่ว่าเราก็ไม่ได้นั่นเนาะแค่ลูกศิษย์เนาะ
ก็ได้ยินบอกว่าเขาจะสร้างบารมี
จนถึงตอนนี้เรายังเชื่อคำสั่งสอนของพระธรรมกรอยู่ไหมครับ
เชื่อค่ะเป็นพ่อบารมีของหลวงปู่ค่ะ
และที่แกทำแบบนี้เนี่ยลูกศิษย์ยังเชื่อไหมคะว่านี่คือการทำบารมี
ใช่ค่ะเชื่อค่ะลูกศิษย์เชื่อ
แล้วหนูเชื่อไหมว่าตอนนี้วิญญาณของหลวงปู่ไปอยู่ไหนรู้ไหม
เพราะว่าไม่รู้นะคะเพราะหนูเพราะหนูก็กลัวหนูก็ไม่
หนูจะกลัวทำไมเพราะท่านอ้างว่าท่านสร้างบารมีหนูจะกลัวทำไม
ก็ไม่เห็นก็ไม่ทราบว่าวิญญาณท่านจะ
ไปไหนเพราะว่าจิตหนูยังไม่นิ่งค่ะหนูก็มองไม่เห็น
ท่านไม่สอนเรื่องการฆ่าตัวเองนี่คือมันบาปหนามากมาตกนรกหมกไหม้อะ

เพราะในหลักพุทธศาสนาการฆ่าตัวเองของพี่คือต้องตกนรกอยู่แล้ว
อันนี้แล้วแต่คนเชื่อเนาะค่ะ
นี่นะคะคุณผู้ชมค่ะครับลูกศิษย์ลูกหาจำนวนนึงเลยที่ยังคงเชื่อตามคำสอนของพระธรรมกรนะคะ
ยังเชื่อแบบนั้นยังยึดมั่นแบบนั้น
พระมหาภัยวันก็เลยขออนุญาตสอนเทศลูกศิษย์ของพระธรรมกรใหม่หน่อย
เทศตามหลักศาสนาที่ถูกต้อง นี่นะคะแต่ ก็เป็นความเชื่อเป็นความศรัทธาของลูกศิษย์เขาอะ ครับ
แต่ก็ไม่รู้จะทำอะไรได้ดีไปกว่าสอนเพิ่มเติม
ความเชื่อตามหลักการที่ถูกต้องให้กับลูกศิษย์เหล่านี้ฟังนะคะ
แต่เขาก็รับฟังแนวคิดลักษณะแบบนี้ของพระธรรมกรมาก็หลายสิบปี
ผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะครับนอกจากคุณนฤทธิบุญนิ่มเนี่ย
คุณระวีการแก้ววิจิตเนี่ยบอกว่า ขนาดช่วงเนี้ย
หรือวันนี้ก็แล้วแต่เนี่ยมีคนมาเยอะแยะมากันเยอะแยะไปหมดเนี่ย
จากข่าวของพระธรรมกรในครั้งนี้นะ ลูกศิษย์ ในสำนักสงฆ์ยังมองว่านี่ไง
เป็นจริงตามที่หลวงพ่อหรือว่าพระธรรมกรเคยทำนายเอาไว้เลย
ใช่ค่ะลูกศิษย์บอกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยนะคะ
สำนักสงภูหินกองตรงนี้เนี่ยจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ
แล้วก็จะมีชื่อเสียงเพราะพระธรรมกรเคยทำนายเอาไว้

บอกว่าจากนี้ไปเนี่ยต่อไปอนาคตสำนักสงฆ์ภูหินกองของเราเนี่ย
เจริญมากนะ คือเขาก็ไม่ได้คิดว่าที่เขามากัน
เพราะเขาอยากจะมาดูเรื่องความเชื่อความศรัทธาที่มันผิดเพี้ยนหรือเปล่า
เรื่องของขดงคดีคนเสียชีวิตจากเหตุฆ่าตัวตายศีรษะหลุดออกจากร่างเนี่ย
มันมีอะไรต้องสอบส่วนให้สิ้นสงสัยหรือเปล่า
กลายเป็นว่าลูกศิษย์มองในทางตรงกันข้ามกันนะคะ
ยิ่งเชื่อในคำสอนของพระธรรมกรเพราะมองว่า
ท่านทำนายทายทักอะไรเอาไว้ถูกต้องตรงหมดเลย
แล้ววันเกิดเหตุเนี่ยทุกคนก็ล้วนยืนยันว่าไม่เห็น

ช่วงเกิดเหตุคือตีห้าสิบเก้านาทีนะครับ
ตามสำนวนการสอบสวนที่ลงไว้ในบันทึกของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ

เมษายนหลังจากพระธรรมกรนั่งสวดมนต์บนสาราการประเรียน
พร้อมกับพระแล้วก็แม่ชี ซึ่งห่างจากหุ่นปั้น
ถวายศีรษะตรงเนี้ย แล้วก็มีเครื่องกิโยตินด้วยเนี่ย

คือถ้าท่านไปสำนักสงฆ์ภูหินกองที่หนองบุรมภู
วันนี้จะเห็นหุ่นนี้แต่เครื่องกิโยตินจะไม่เห็นล่ะ
นอกจากในภาพเล็กที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้มานะครับ
นี่คือภาพก่อนวันที่สิบห้าเมษายนจะมีเครื่องนี้อยู่นะครับ
หลังจากเช้ามืดวันนั้นนะครับสวดมนต์เสร็จปุ๊บ
พระธรรมกรซึ่งศึกตั้งแต่เย็นสิบสี่เมษายนนะฮะนุ่งชุดขาวห่มขาว
เดินลงมาจากสาราการประเรียนแล้วตรงไปที่เครื่องกิโยติน
ตามคำบอกเล่าของผู้ที่เห็นเหตุการณ์ที่เขาเล่าให้ฟังตอนหลังนะ
บอกว่าพระธรรมกรเนี่ยเข้าไปนั่งยองแล้วก้มหน้าเอาคอพาดตรงที่ใบมีด

จากนั้นได้ใช้ไมมีด มีดอีกด้ามหนึ่งนะครับ
เชือกที่ผูกกับใบมีดขนาดใหญ่กับฐานของเครื่องกิโยติน
ทำให้ใบมีดที่มีก้อนปูนถ่วงน้ำหนักตกลงมาอย่างแรง
ก่อนที่ใบมีดเนี่ยจะตัด ช่วงคอของพระธรรมกรเนี่ย
ศีรษะขาดกระเด็นออกจากร่าง
หนึ่งในลูกศิษย์ของพระธรรมกรยืนยันว่า
ใช่รู้เรื่องที่พระธรรมกรจะบั่นคอตัวเอง
เพื่อถวายศีรษะเป็นพุทธบูชาด้วยเครื่องกิโยติน
และไม่ได้ทักท้วง รวมทั้งเห็นเครื่องกิโยตีนด้วย

และในวันเกิดเหตุเช้ามืดสิบห้าเมษายน
เห็นกันอีกทีก็คือตอนที่พระธรรมกรเนี่ยบั่นคอตัวเองไปแล้ว
แล้วตอนนั้นมองลงมาก็เห็นอะไรไม่ชัดนัก
เนื่องจากมันเป็นช่วงตีห้ากว่าท้องฟ้ายังมืด
แล้วทุกคนที่เห็นเนี่ยบางคนก็กลัว
อย่างตัวเธอที่เล่าให้เราฟังเนี่ยบอกกลัว
ก็เลยรีบเดินเข้าไปในครัวดีกว่า
เนี่ยที่ลูกศิษย์เขาเล่าให้เราฟังวันนี้นะครับ ค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้หนูหนูกลัวนะคะเพราะว่าหนูรีบดูแล้วหนูก็รีบไปจ้ะค่ะเพราะมันเป็นค่ำมันเป็นมืดเลยนะพี่มันมองไม่เห็น ประมาณ ประมาณตีห้าทำตามประสงค์ของหลวงปู่จ้ะ แสดงว่าหลวงปู่ได้มอบหมายไว้หมดแล้วว่าใครเป็นคนเอาไปเผาใคร
เป็นคนเก็บศีรษะใครเป็นคนเก็บร่างหลังจากนั้นพวกหนูพวกหนูก็เข้าครัวเจ้าค่ะก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย

อันนี้ก็ไม่รู้เนอะพี่เพราะว่าเข้าครัวไปแล้วเจ้าค่ะ
พี่จากที่ผ่านมาเคยเห็นเครื่องกิโยตินนี้
เขากำลังสร้างเห็นหลวงปู่คำบ้างไหมฮะ
ก็เคยเห็นแต่ว่าไม่รู้ว่าท่านทำอะไรแค่นั้นไม่
ไม่ได้ไปจับเพราะว่ากลัวเจ้าค่ะ
ก็เลยไม่ได้ไปสนใจอะไรไม่ได้ไปมอง
มีแต่รู้ว่าเป็นไม้เป็นโครงไม้อะไรประมาณนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะเรานำเสนอเรื่องนี้มาหลายวัน
เพราะว่าในแต่ละวันก็จะมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
ดังนั้นวันนี้นะคะเราสรุปรวมข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้
เดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูด้วยนะคะ
และคุณผู้ชมช่วยวิเคราะห์ไปด้วยกันหน่อยค่ะ
เพราะมีหลายประเด็นที่เกิดคำถามจริง
เหตุการณ์นี้คือสิบห้าเมษายนนะคะ
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุประมาณตีห้าสิบเก้านาทีหรือตีห้ายี่สิบนาทีโดยประมาณนะคะ
ตรงกับวันเกิดของพระธรรมกรพอดี
พระธรรมกรลาศิกขาแล้วนะคะ
พระธรรมกรกับพระและแม่ชีอะค่ะเขาก็อยู่กันในสำนักสงฆ์

ทางแม่ชีทางลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเขาอยู่บนสาราการประเรียน
ก็จะห่างจากหุ่นปั้นถวายหัวและเครื่องกิโยตินประมาณสิบเมตร
ก็มีญาติโยมที่ศรัทธาใส่ชุดขาวนั่งสวดมนต์กันอยู่
มีเป็นร้อยอะค่ะตามที่กู้ภัยบอกเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้นะ
พระธรรมกรเดินลงมาจากสาราการประเรียน
เดินตรงไปที่เครื่องกิโยติน เข้าไปนั่งยอง
ก้มหน้าเอาคอพาดตรงที่ใบมีดจะตกลงมา
ใช้มีดอีกด้ามตัดเชือกที่ผูกกับใบมีดขนาดใหญ่
กับฐานของเครื่องกิโยติน ทำให้ใบมีดที่มีก้อนปูนถ่วงน้ำหนักตกลงมา
ใบมีดตัดคอพระธรรมกรจนขาดกระเด็นนะคะ
จากนั้นค่ะช่วงสายเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ
ไม่เจอเครื่องกิโยตินแล้วนะคะไม่เจอแล้วนะคะ
ปกติเครื่องกิโยตินจะอยู่หลังรูปปั้น ไม่รู้หายไปไหนค่ะ

แต่ลูกศิษย์ลูกหาบอกว่าลูกศิษย์เขาก็ช่วยกันรื้อแล้วก็เอาไปเก็บแล้ว
จากข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้มาจากลูกศิษย์คนหนึ่งอะนะคะ
เล่าให้ฟังว่าหลังจากพระธรรมกร ตัดคอตัวเองถวายพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ
ลูกศิษย์เอาเครื่องกิโยตินที่พระธรรมกรเอามาฆ่าตัวตายเนี่ยค่ะ
เก็บออกจากพื้นที่แบบเร็วมาก คือแยกชิ้นส่วนทั้งหมด
แต่คาดว่ายังอยู่ในสำนักสงฆ์
ตำรวจบอกว่าประเด็นตรงนี้ค่ะเดี๋ยวตำรวจไม่ได้ทิ้งนะคะ
จะสืบสวนค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะว่าเครื่องกิโยตินอยู่ไหน
อีกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเดียวกันก็คือวันที่เกิดเหตุสิบห้าเมษายนนะคะ
ช่วงเช้ามืดเนี่ยนะคะลูกศิษย์ทุกคนตั้งจิตอธิษฐานเพื่อที่จะส่งท่าน
แล้วก็เห็นแสงสว่างภาพนี้ค่ะ เป็นแสงสว่างบนท้องฟ้า
แล้วรูปร่างของแสงสว่างกับก้อนเมฆตรงเนี้ย คล้ายกับพระธรรมกรนั่งอยู่นั่งสมาธิอยู่
ลูกศิษย์เห็นภาพนี้แล้วก็ใช้มือถือถ่ายนะคะแล้วก็เอาภาพนี้ให้ทีมข่าวของเราดู
ลูกศิษย์เลยยิ่งเชื่อ ยิ่งเชื่อว่านี่คือปาฏิหาริย์ที่พระธรรมกรแสดงให้ลูกศิษย์ทุกคนได้เห็น
ว่าเนี่ยท่านถวายหัวเป็นพุทธบูชาสร้างบารมีอย่างที่ตั้งใจ
ส่วนอีกภาพที่ลูกศิษย์บอกว่าภาพนี้มันก็แปลก ทำให้เกิดคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ภาพนี้นะคะอันนี้คือภาพตอนที่มีการชาปนกิจศพพระธรรมกรแล้วเดี๋ยวจะเห็นว่าด้านหลัง เหมือนเป็นเงาดำๆนี่ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นใครหรือเป็นพระหรือเป็นอะไร
เป็นเงาดำคล้ายคน อยู่ด้านหลังช่วงที่มีการชาปนกิจศพพระธรรมกรอยู่เนี่ยนะคะคืออยู่ด้านหลังกองเพลิงเลยอะค่ะ
สองภาพนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ลูกศิษย์บอกว่าก็แปลกใจเหมือนกันว่าเห็นภาพสองภาพนี้มันสื่อให้เห็นถึงอะไร
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะ เราไปถามอาจารย์ออสนะคะ รองศาสตราจารย์วิรชัยพุทธวงศ์อาจารย์และนักวิชาการสาขาเคมีอินทรีย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ว่าสองภาพนี้มันคืออะไรกันแน่ให้อาจารย์ออสเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
รูปท้องฟ้าที่เห็นถ้าอาจารย์ออสจินตนาการเนี่ยนะครับด้านขวามือคล้ายๆกับก้นของสุนัขนะฮะพันปอมตัวเล็กๆนะฮะแล้วก็ ด้านซ้ายมือก็เหมือน กับ กระถางดอกไม้นะครับก็เป็นถ้าอาจารย์ออสจินตนาการก็เหมือนกับหมากำลังเล่นกับกระถางดอกไม้นะครับก็แล้วแต่คนจะจินตนาการนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรามองรูปภาพ

ที่เกิดเรื่องอะค่ะมันมีเรื่องราวที่ชวนให้คิดต่อนะคะ วันที่สิบห้าเมษายนนะคะคือลูกศิษย์เนี่ยได้ทำพิธีฌาปนกิจศพประมาณบ่ายสามโมงนี่คือ จุดที่มีการฌาปนกิจศพของอดีตพระธรรมกรนะคะ ทีมข่าวได้ข้อมูลมาว่าคือลูกศิษย์เนี่ยนะล้างคราบเลืครับ นี่ฮะ ตามภาพนี้เลยครับ อดทั้งหมด นำร่างของ
อดีตพระธรรมกรเนี่ยใส่ลงศพแล้วแยกส่วนนะคะคือเหมือนเขาเตรียมอุปกรณ์ที่จะใส่ทั้งร่างทั้งศีรษะค่ะ เขาเตรียมเอาไว้แยกส่วนหมดเลยเ ห็นไหมคะนำร่างของอดีตพระธรรมกรใส่โลงนำศีรษะใส่กล่องไม้คือลูกศิษย์เขาเตรียมเอาไว้เป็นอย่างดีแล้วก็ทำพิธีส่งดวงวิญญาณแต่ลูกศิษย์บครับ อืมอกว่าไม่อยากให้เป็นข่าว แล้วลูกศิษย์ไม่ทำอะไรต่อนะก็รีบนำร่างของอดีตพระธรรม ครับ

งอะ แต่อันนี้คือตั้งแต่มีนานะ มีนานะนี่ค่ะนี่ค่ะ ก็เลยไม่แน่ใจว่าโลงกับกล่องที่ใส่ร่างและศีรษะของอดีตพระธรรมกรในวันที่ฌาปนกิจเนี่ยนะ มันคืออันเดียวกันไหมสคลิปนี้คือเดือนก็แสดงว่าสร้างไว้แล้ว คือมันมีอยู่แล้วฮะโลงกับกล่อง โอ้โห ครับำหรับพระธรรมกรไหมหรือเตรียมเอาไว้อะไรยังไงแต่ภาพที่แบบกล้องมันแพนไปให้เห็นตอนเดือนมีนาคมอะ เห็นเอาตั้งอยู่แล้วอะตั้งไว้อยู่แล้ว ครับ อ่า
นี่คือพระธรรมกรนะฮะ แล้วมีลูก ศิษย์กำลังช่วยกันทำ อะไรเนี่ยนี่นี่เห็นไหมมีอยู่แล้วนะครับ เขาอาจจะเตรียมไว้ใช้สำหรับงานอื่นอะไรยังไงก็ได้ ค่ะ ก็เนี่ย นี่นี่เห็นไหมคะด้านหลังอืม ไม่รู้เลยแต่มันก็คล้ายกับที่ใช้ในการฌาปนกิจ ร่างของอดีตพระธรรมกรอะ แต่ สุดท้ายแล้วมันมันมาเหมือนกับที่เผาอะใช่ไหม โลงที่ใส่วันที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็อยู่ในโลงนี้นี่แหละ ศีรษะของพระธรรมกรท่านก็อยู่ในกล่องไม้น่ะที่อยู่ด้านบนนั่น ค่ะ ใช่
แล้วจะไปเผาเลยเนี่ยเขาเลยแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็เลยมาที่วัด
แล้วขึ้นไปตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบอะไรแทบไม่ได้เลยนะฮะ
แล้วสุดท้ายเขาก็เผาศพไปแล้ว
ถ้าจะมาตรวจสอบวันนี้จะตรวจสอบยังไงอืม

เครื่องกิโยตินก็ไม่รู้ว่าสามารถบั่นคอพระธรรมกรได้จริงหรือเปล่า
ไม่เหลืออะไรแล้วค่ะคราบเลือดล้างไปแล้วเครื่องกิโยตินไม่อยู่แล้ว

แล้วเช้ามืดวันนั้นสิบห้าเมษายนมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
เพราะทุกคนที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในสาราสำนักสงฆ์แห่งนี้

ไม่มีใครรู้เห็นอะไรเลยในช่วงเวลานั้น
ถ้าคิดแบบในแง่แบบสุดไปเลยนะ
หรือมันจะมีพิธีไปแบบถึงขั้น
บูชายันร่วมด้วยช่วยกันอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
พระธรรมกรท่านทำคนเดียวจริงหรือเปล่าเนี่ย
นี่เป็นสิ่งที่ต้องต้องตรวจสอบกันมากเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

โดยหลักการของเครื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราถามอาจารย์ออสนะครับ รองศาสตราอาจารย์วิราชัยพุทธวงศ์นะครับ
อาจารย์ออสวิเคราะห์ในมุมมองวิทยาศาสตร์สำหรับเครื่องกิโยตินนะครับ
ที่สำนักสงฆ์ภูหินกองที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย
ถ้าไปเทียบกับเครื่องกิโยตีนของจริงเลยนะ
ต้นแบบมันคือฝรั่งเศสนะฮะ ที่เขามีเอาไว้ใช้งานในช่วงเวลายุคสมัยเก่านู่นนะฮะ ค่ะ
อาจารย์ออสบอกว่าที่ต่างกันก็คือใบมีด เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูขนาดใหญ่
ใบมีดเนี่ยมีน้ำหนัก สี่สิบกิโลกรัมนะครับ
ฝรั่งเศสที่เขามีเอาไว้ใช้สำหรับประหารนักโทษเนี่ย
เรียกว่าถ้ามันหล่นลงมาปึ้งเนี่ย
มันตัดคอนักโทษประหารแบบขาดกระเด็นได้เลย
ใบมีดหนักสี่สิบกิโลกรัมนะฮะ
แต่ถ้าจากคำบอกเล่าของเขาเนี่ย
เขาบอกว่าเครื่องกิโยตินของพระธรรมกรในสำนักสงภูหินกองเนี่ย
ใบมีดเนี่ยมันยาวหนึ่งเมตรกว้างสี่นิ้ว
ที่เรามีเราเห็นภาพที่ว่าชาวบ้านเขาส่งภาพให้เราดูอะ
เป็นลูกศิษย์ค่ะก็ส่งภาพมาให้ทีมข่าว
ใบมีดของเครื่องกิโยติน มันยาวหนึ่งเมตรมันกว้างสี่นิ้ว
เอาละมีถังปูนขนาดสิบกิโลกรัมสองถังถ่วงน้ำหนักเพื่อให้มันตกลงมา
แต่ใบมีดขนาดนี้ มันสามารถที่จะตัดคอคนให้ขาดกระเด็นได้หรือเปล่า

แต่ถ้าเราไปดูกิโยทีนของฝรั่งเศสจริงๆเนี่ยนะครับ
ความสูงของ คานที่ยกขึ้นไปเนี่ยจะมีความสูงที่มากกว่านี้นะครับ
แล้วก็ตัวใบมีดเองเนี่ยจะมีน้ำหนักถึง สี่สิบ กิโลกรัมนะครับ
ซึ่งจะเป็นใบมีดที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะอยู่ที่ ตัวคานไม้นะครับ
ด้านบนนะครับเพื่อให้ หล่นลงมาแล้วก็จะทำให้ น้ำหนัก สี่สิบ กิโลกรัมของใบมีดนะฮะ
ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยสามารถที่จะประหารนักโทษได้ทันที
นั่นหมายความว่าคอจะขาดกระเด็นไปได้เลยนะครับ
ตัวใบมีดเองก็มีน้ำหนักค่อนข้างเบาบางนะครับ
ซึ่ง ใช้ ก้อนปูนสองก้อนใช่ไหมครับในการหน่วง นะครับ
คิดว่า หล่นลงมานี้ ไม่ไม่ขาดนะครับ
เนี่ยใบมีดเมื่อสักครู่เนี้ย ใช่ค่ะ
มันจะสามารถตกปึ้งลงมาแล้ว ตัดจนคอคนขาดกระเด็นได้หรือเปล่า
อาจารย์ออสบอกว่าขอวิเคราะห์เท่านี้ก่อน

เคราะห์ให้ไทยรัฐนิวโชว์แค่นี้ แค่นี้ก่อน
เพราะว่ามันมีผลเกี่ยวกับเรื่องของคดีความ ค่ะ
คือถ้าจะให้ตำรวจเข้าไปสืบสวนสอบสวนต่อเนี่ย
เขาคงต้องไปวิเคราะห์เชิงลึกมากกว่านี้
แต่ถ้าคิดตามตามที่อาจารย์ออสบอกนะ
เครื่องกิโยตินที่อยู่ที่วัดของพระธรรมกรเนี่ย
ถ้ามันไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่จะตัดศีรษะคนให้ขาดแล้วเสียชีวิตได้จริงเนี่ย
แสดงว่ามันต้องมีคนที่ช่วยกันหรือดำเนินการร่วมกันหรืออย่างไร
แต่ทุกคนบอกตรงกันหมดบอกไม่รู้ไม่เห็นใครเห็น
เห็นอีกทีได้ยินเสียงดังตุ๊บมาดูอ้าวท่านฆ่าตัวตายไปแล้ว
โอ้โหสำคัญนะเรื่องนี้นะคะต้องขยายผลเพิ่มเติมค่ะ
คือเช้าวันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะผู้ว่าศิวพรฉั่วสวัสดิ์
ไปตรวจสอบนะคะผู้ว่าบอกตกใจรู้เรื่องแล้วตกใจมาก
ไม่ถูกหลักของพระพุทธศาสนาขนาดนี้ เรื่องนี้ผู้ว่าบอกว่าเดี๋ยวจะจัดการนะคะ ผู้ว่าใช้คำว่าจะจัดการให้เด็ดขาดทั้งหมด ผู้ว่าบอกว่าก่อนหน้านี้อืม
เคยมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ แต่ไม่เคยเห็นเครื่องกิโยตินมาก่อนค่ะ
เดี๋ยวทางผลคดีนะคะว่าเป็นไปทางความเชื่อของส่วนบุคคลหรือเปล่านะคะ
นี่ก็ให้ทางตำรวจว่าไปแบ่งงานกันนะคะส่วนในเรื่องของจังหวัดเนี้ยค่ะ
ก็คงจะดูอย่างที่ว่านะคะในเชิงป้องกันนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เราก็ได้บูรณาการ การสอบสวนพยานต่าง
ก็จะมีนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลนะคะเข้ามาดูด้วย
เห็นท่านผู้ว่าบอกว่าเคยขึ้นมาเนี่ยผมถามนิดนึงคือ
เคยมาแล้วทันในเครื่องกิโลตินตัวนี้ไหมอ๋อไม่ค่ะ
พี่จะมากราบ พระ สารีริกธาตุเท่านั้นเองค่ะไม่ได้เดินไป
ค่ะแค่นั้นค่ะตอนที่มาใหม่ใหม่ เรื่องนี้ต้องฝากทางตำรวจด้วยนะคะ
พลตำรวจรีนิพนธ์พาณิชเจริญผู้บังคับการจังหวัดหนองบัวลำพูเนี่ยบอกว่า
หลังเกิดเหตุตำรวจก็มาตรวจสอบในที่เกิดเหตุอืม
กับแพทย์เวร ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ทางนิติเวชมาด้วยค่ะ อ่า
การชนะสูตรเนี่ยนะคะก็ยอมรับว่าเป็นการชนะสูตรเบื้องต้น
ไม่ได้นำศพไปชนะสูตรนะคะ ใช่ค่ะ ความจริงต้องอายัดศพไว้นะ
เพราะว่าทางญาติของพระธรรมกรทางลูกศิษย์เขาบอกว่าไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต ครับ
เจ้าที่ก็มอบศพให้ไปประกอบพิธีทางศาสนา ชาปนกิจไปเลยอะค่ะ อืม
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นมันก็คือการฆ่าตัวตาย ส่วนเรื่องที่ หลังแจ้งเหตุ
ลูกศิษย์วัด ญาติของพระธรรมกรเคลื่อนย้ายศพเองล้างคราบเลือดกันเอง
เอาเครื่องกิโยตินออกไป เรื่องนี้เป็นการซุกซ่อนทำลายหลักฐานทั้งหมดนะคะ
อันนี้มันคือการทำลายหลักฐานอะตำรวจบอกว่าตำรวจเขาก็ไม่ได้ทิ้งนะ
ครับ ถึงแม้ว่าจะมีการทำลายหลักฐานไปแล้วตำรวจตรวจสอบอยู่นะคะ
ค้นหาของกลางอยู่นะคะว่าเครื่องกิโยตินที่มีการแยกส่วนแล้วก็เอาไปเก็บเนี่ยเก็บไว้ที่ไหนตรงไหนยังไง
ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าทั้งหมดทั้งมวลเป็นลักษณะของการตั้งใจปกปิดอำพราง
จะต้องดำเนินคดีนะคะ จะมีการดำเนินคดีกับลูกศิษย์ที่รู้เห็นเป็นใจนะคะ ครับ
จะไม่ทิ้งนะคะจะไม่แบบปล่อยวางนะคะเรื่องตรงนี้คือตามกฎหมายแล้ว
ย้ำแบบนี้เลยว่าถ้า เห็นคนที่กำลังตกอยู่ในพยันตราย
เหมือนเขากำลังจะเสียชีวิตอะ แล้วไม่ช่วยไม่ห้ามเนี่ย อืม
บุคคลนั้นจะมีความผิดตามกฎหมายด้วยนะคะ ครับ
แล้วก็รักษาสภาพศพและแวดล้อมไว้นะครับแล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดว่า
ใครที่ไปเคลื่อนย้ายศพนะครับใครที่ไปเคลื่อนย้ายศพหรือทำลายสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับก็อาจจะมีความผิดได้
นั้นกฎหมายที่ระบุไว้ว่านะครับก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ
ใครต้องทำอะไร นะครับและใคร ที่ทำอะไรและกฎหมายห้ามเอาไว้
เราสอบสวนรุ่นพยานบทกิโยตินใช่ไหมครับ
เยียเต็นตอนนี้กำลังให้ไปติดตามอยู่เพราะว่าที่รับรายงานมาว่า

ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราก็เลยลองเดินเดินดู
สำรวจดูด้านหลังสาราการประเรียนนะคะ ก็มีลูกศิษย์เขา
ใช้ชีวิตประจำวันอะไรกันอยู่แถวนั้น
มันมีห้องเก็บของค่ะคุณผู้ชมอยู่ด้านหลังสารา
ห้องเก็บของนี้ก็จะมีเชือก มีเลื่อยมีค้อน มีพระมีลวด
นี่นะคะเดี๋ยวค่อยค่อยดูไปด้วยกันนะคะนี่คือด้านหลังที่เป็นห้องเก็บของนะคะ ครับ
แต่สิ่งต่างที่อยู่ในห้องเก็บของเนี่ยค่ะมันก็ยังไม่สามารถบอกได้
ว่าเป็นอุปกรณ์ส่วนหนึ่งที่ไปก่อสร้างเครื่องกิโยตินหรือเปล่า
เป็นส่วนหนึ่งของเครื่องกิโยตินไหมส่วนใบมีดบนเครื่องกิโยติน
รวมถึงเชือกเนี่ยนะคะ มีรายงานว่า คือตำรวจเนี่ยได้ไปแล้วนะ
ไม่ใช่ว่าลูกศิษย์ลูกหาช่วยกันหรือเก็บแล้วก็ซ่อนไว้นะ
ทีมข่าวของเราไปหาข้อมูลมาเพิ่มเหมือนกับตำรวจเนี่ยได้ไปแล้วครับ
ที่เป็นส่วนของมีดกับเชือกของเครื่องกิโยตินนะคะ ส่วนรูปปั้นค่ะ
ที่บอกว่าเป็นเทพตัดศีรษะนะรูปปั้นไม่มีศีรษะ
แล้วก็ในมือถือศีรษะยื่นออกไปด้านหน้าเนี่ยนะคะ ครับ
ลูกศิษย์บอกว่าเป็นแนวคิดของพระธรรมกร
เป็นช่างฝีมือคนนึงจากยะโสธรมาทำให้ค่ะมาสร้างให้ค่ะ
คาดว่าสร้างตั้งแต่นู้นปีห้าสามห้าสี่อะค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าประวัติความเป็นมาคืออะไรอืม
แล้วก็ยังมีการปั้นรูปปั้นอื่นภายในที่พักสงฆ์ด้วยนะคะ
ไม่ได้มีแค่รูปปั้นนี้รูปปั้นเดียวนะคะคือหลังจากสร้างเสร็จเนี่ยค่ะ
พระธรรมกรก็ได้แต่บอกให้ลูกศิษย์อ่านข้อความคำสอนจากศิลาด้านหน้ารูปปั้น
อืมเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติธรรมครับ
เราเคยอ่านให้ฟังไปแล้วรอบหนึ่งคุณผู้ชมไปย้อนดูได้นะ
ลูกศิษย์เขาก็โพสต์กันเยอะใช่นะฮะเพราะว่าเขาก็
ให้ข้อมูลกันสอนสั่งกันเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องนี้มานานหลายสิบปี ค่ะ
คนที่จากไปก็จากไปแล้วนั่นแหละแต่ว่าคนที่ยังอยู่เนี่ยแหละครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ท่านผู้ว่าหรือว่าตำรวจหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ถึงต้องไปตรวจสอบนะฮะวันนี้ทางกอรมนหนองบัวลำพูก็ไปตรวจสอบนะครับ
ทุกผู้ชมครับพันเอกพุทธิวัฒน์สุริพงศ์ผลรองผู้อำนวยการกอรมนจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ
ที่ดินแห่งนี้เนี่ย ท่านผู้ชมครับเราเคยให้ท่านได้ชมภาพจากภาพมุมสูงนะฮะ
ของสำนักสงฆ์ภูหินกองหนองบัวลำพูเห็นไหมฮะ
จะเป็นลักษณะขึ้นไปบนเชิงเขานะครับมีการสร้างรูปปั้นพญานาค ล้อมรอบโขดหินเอาไว้ด้วย
มีบันไดเดินขึ้นไปมีสิ่งก่อสร้างปลูกสร้างเยอะแยะไปหมดรูปปั้นเจดีนะครับ
ที่ดินตรงนี้นะครับกอรมนหนองบุรมภูบอกว่าที่พักสงฆ์แห่งนี้
จริงแล้วที่ดินตรงนี้เป็นที่ของกรมธนารักษ์ ซึ่งมอบให้กับทหารเป็นผู้ดูแลพื้นที่
แล้วก็ใช้ในการฝึกซ้อมยิงปืน ค่ะ
แต่ที่พักสงฆ์แห่งนี้เนี่ยได้มาสร้างสิ่งปลูกสร้างเอาไว้ในพื้นที่
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นการสร้างอย่างไม่ถูกต้องและบุกรุก โอ้โห
แต่เขาสร้างจนขนาดนี้นะ ชาวบ้านบอกอยู่มาหลายสิบปีนะ ฮะ อืม ค่ะ
กอรมนบอกว่าเป็นการบุกรุกนะครับสร้างแบบไม่ถูกต้องนะครับ
จากการตรวจสอบที่พักสงฆ์แห่งนี้เคยส่งหนังสือมาขออนุญาตปลูกสร้างแล้ว
แต่ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับมาแอบสร้างกันก่อน
เมื่อเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกอรมนจังหวัดหนองบัวลำพูบอกว่า
เดี๋ยวจะไปหารือกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งทางจังหวัดทั้งทางสำนักพุทธ
ของจังหวัด ว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปกับที่พักสงฆ์แห่งนี้
ครับที่ที่รับรายงาน ไม่ได้ยังไม่ได้อนุญาต แต่เราไม่ได้อนุญาต แปลว่าปัจจุบันที่พื้นที่ที่นี่ข้างอยู่นี่คือ ก็ก็คือลูกที่ลูกที่หลวงผมประสานทางสสจให้ส่งนักจิตแพทย์มาดูผมก็ว่าสำคัญสุดคนคนที่ตายแล้วก็ตายเนาะ คนอย่าให้มีตายเพิ่มไม่ใช่แม่ชีไปข้างใครแล้วสองสามวันมีอีกคนอะไรเงี้ยอันนี้จะขอนักจิตแพทย์

คือคนที่ตายไปแล้วก็คือเรื่องหนึ่งก็

ใช่ไงแล้วกลัวว่าเขาจะแบบลอกเลียนแบบมีพฤติกรรมเหมือนกันอะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้อีกรอบนึงเราเคยให้ดูไปแล้ว
ที่เราอยากให้ดูอีกรอบก็เพราะว่าเราไปถามตำรวจที่อยู่ในคลิป
คือมันเป็นคลิปเหตุการณ์ที่ตำรวจพร้อมทีมแพทย์ไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุหลังจากได้รับแจ้งอะค่ะ ว่าพระธรรมกรฆ่าตัวตายตัดศีรษะนะคะ ครับ
คือมีผู้ชายคนนึงที่คาดว่าเป็นลูกศิษย์ของสำนักสงฆ์แห่งนี้
อ้างตัวว่าเป็นหมอแล้วก็บอกว่าไม่อยากจะให้เจ้าหน้าที่มาตรวจมาอะไร
แล้วก็อ้างว่ารู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะ

ขอบคุณแล้วก็อนุโมทนา ทางท่าน
แพทย์แล้วก็ทางตำรวจจบเลยนะแต่แต่ทีนี้ถ้าสมมติว่ามันมัน

เกิดความเรียบร้อยเนี่ย
ก็จะบอกลองเด่นเขาก็เขาบอก

เราทัพศาสตร์ทำหน้าที่
ทำหน้าที่ถูกต้องตามกฎหมายของหมอเนี่ย
ก็เป็นหมอนะเป็นทหารก็ทำเรื่องว่าถูกต้อง

เรียบร้อยผมจะให้รองประหลัดธงชัยเขาโทรมา
คุณแม่หมอคะคืออย่างนี้นะคะ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องเอาเครื่องกลับมาก็ได้หนูขอแค่ดูแค่สถานที่ ที่เกิดเหตุ นี่ตรงนี้ ใช่ใช่ตรงนี้เพราะว่า คือ

การทำให้มันตามกฎหมายจะวุ่นวาย
แล้วผมคือ ผมเจอใครอยาก

ไม่ใช่ว่าผมต้องบอกว่า
ท่านมาขัดกับทางรัฐ

ดีนะ หมอเนี่ย น้องหมอนี่เข้าใจแล้วได้เลยแต่ว่าอย่างเนี้ยสารวัตรนี่เขาเขาเรื่องกฎหมาย

ถ้าทำขัดกับ

ผมต้องต้องอาศัยผู้ใหญ่ครับบีบท่านมันไม่ผมไม่อยาก
ทำอย่างนั้นให้มันราบรื่นจบ

ห้าสิบเก้านาที แต่ทุกคนกำลังทำวัดเช้า ค่ะ สวดมนต์
ผมอยู่ห้องน้ำ โอเคแล้วมีใครมาเจอท่านตรงนี้บ้างคะ เสียงเนี่ย
คือเสียงไงเสียงดังเสียงดังเลยคือเครื่องเนี่ยมัน วิ่งมา
ปุ๊บเสียงคือท่านทำท่านเอง พอเสียงปุ๊บเนี่ยคนก็มาดูแล้ว
มาดูเนี่ย แล้วคนก็เสียงร้องไห้มันก็มากันหมดมันก็จบแล้ว เพราะทั้งหมด
เกิดขึ้นไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมาย
ว่าท่านระบุแล้วจะทำในวันที่สิบห้าซึ่งก็คือตั้งแต่เที่ยงคืนมาเนี่ยเป็นไปนั้นเลย
เพราะว่าวันนี้เป็นพญาวันวันนี้นะเป็นวันที่ดีที่สุดของของ นี่ฮะ ผู้ชายคนนี้อ้าง
ว่าเป็นหมอค่ะและอ้างว่าเป็นหมอทหารด้วยใช่

ตำรวจท่านนี้บอกคุณหมอผู้หญิงท่านนี้บอก

จะมาบีบท่านนะ ไม่อยากจะไปรบกวน

แล้วในคลิปเนี่ยที่คุณหมอผู้หญิงบอกเนี่ย เครื่องเนี่ยลื้อไปหมดแล้วนี่เห็นไหมฮะ

แล้วศพของพระธรรมกรอยู่ข้างหลังในโลงกับในกล่องน่ะศีรษะอยู่ในกล่องนะฮะ

นี่นะคะทุกอย่างรวดเร็วไปหมด
ทีนี้ก็ต้องไปคุยกับตำรวจที่ไปตรวจสอบในวันนั้นที่อยู่ในคลิปเนี่ย

ทีมข่าวไปคุยกับพันตำรวจโทไพโรธคำมตศิลาสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองหนองบัวลำพู
ก็คือเป็นตำรวจที่ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุ

เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะเครื่องกิโยตินไม่อยู่แล้วด้วยนะคะ

ทีมแพทย์ก็ชนะสูตรเบื้องต้น การชนะสูตรเบื้องต้นเป็นแบบนี้ค่ะ

คือศพของพระธรรมกรอยู่ในโลงแล้วชนะสูตรทั้งทั้งที่อยู่ในโลง

ไม่ได้ยกไม่ได้เอานำออกมาไม่ได้อะไรคือชนะสูตรแบบพื้นแบบอย่างนั้นเลยอะค่ะ
เออ
สาเหตุการตายครับแล้วก็ทางพนักงานสอบสวนได้ร่วมกับแพทย์ชนสูตรแล้วสามารถชี้ชัดได้ว่าเสียชีวิตเพราะสาเหตุใด แล้วก็

ข้อง ไม่ได้ติดใจก็เลยมอบให้จัดการตามประเพณี ซึ่งในวันนั้นก็ ครับ แสดงว่าตอนที่เขาเผา
เนี่ยคือเผาในวันเกิดเหตุเลยได้รับอนุญาต

แล้วก็มอบมอบศพให้ญาติไปจัดการตามประเพณีตามความเชื่อของเขา ถูกต้องครับ หมายถึงว่าตอนนั้นเราชนะสูตรเสร็จแล้ว ได้ยกออกมาจากโลงบ้างไหมฮะ

เขาดูเขาก็ดูตามกายภาพดูอะไร

ยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานนะครับ

ยืนยันว่าไม่มีนะครับตอนนี้ไม่มี

ไม่มีไม่มีใครโทรครับไม่มีเลยครับไม่เคย
คดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจนะครับ

ว่าจะทำให้ดีที่สุดในการรวบรวมหลักฐาน

ผมจะไปนั่งแล้วก็นั่งนั่งดูวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับ
ว่าว่าการการพูดนั้นเขาพูดกับใครนะครับ
กล่าวอ้างใครแล้วก็จะมีผลยังไง

จะมีความผิดหรือไม่เขามีจิตการอะไรอะไรแบบอย่างไรอย่างไรบ้าง

นี่ฮะแล้วผู้ชายคนนั้นคุณบอกคุณเป็นหมอคุณเป็นทหารนี่

ไม่ให้เขาตรวจสอบเรื่องของสภาพศพเรื่องของพื้นที่เนี่ย
ท่านผู้ชมครับเราไปถาม

อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานนะฮะ

วิเคราะห์หลักการฆ่าตัวตายด้วยเครื่องกิโยตินของพระธรรมกรในเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
พลตรีวิชัยบอกว่าการตายโดยผิดหลักธรรมชาติคือฆ่าตัวตาย

ผู้ที่เจอศพหรือว่าญาติที่ไปเจอศพต้องแจ้งตำรวจหรือว่าฝ่ายปกครองนะครับ

รวมทั้งต้องให้แพทย์ชนะสูตรหาสาเหตุการตายอย่างละเอียดด้วย
เพราะนี่คือหลักสำคัญของคดี
ส่วนขั้นตอนของการชนะสูตรศพ
ถ้าตามคดีเลยนะครับของพระธรรมกร
ต้องไปดูว่าดำเนินการถูกต้องหรือไม่
สำหรับขั้นตอนการบั่นคอไม่น่าเชื่อว่าเป็นไปได้
เพราะกระดูกส่วนคอของคนเนี่ยแข็งมาก
แม้จะมีจดหมายเขียนลาตายบอกเอาไว้
แต่มันต้องมีสาเหตุอื่นหรือไม่ก็ให้ลูกศิษย์ทำ
เพราะเป็นความเชื่อนะฮะ
ส่วนในบันทึกการสอบสวนของตำรวจที่ลงรายละเอียด
การฆ่าตัวตายเอาไว้ยิ่งต้องนำไปสอบสวน
น้ำหนักความสูงหรือความคมของมีดที่ดิ่งลงมา
ว่าสามารถทำให้คอขาดได้หรือไม่
เรื่องที่คนใกล้ชิดทั้งน้องชายแล้วก็ชาวบ้านที่รู้ว่า
พระธรรมกรจะฆ่าตัวตายแต่ไม่ห้าม
พลตรีวิชัยบอกว่าอาจจะมีความผิด
ฐานร่วมกันยุโยงส่งเสริมให้กระทำความผิด
เพราะมีคนจะฆ่าตัวตายแต่ไม่เข้าไปห้าม
ไม่เข้าไปดูว่าพระรูปนั้นจะทำตัวเองหรือมีใครจะฆ่า
ทั้งทั้งที่จะต้องแจ้งตำรวจตอนที่เกิดเหตุขึ้น

เมื่อผู้สื่อข่าวเอาคลิปเหตุการณ์ที่มีผู้ชายคนหนึ่ง
อ้างตัวเป็นหมอไปคุยกับตำรวจไปคุยกับแพทย์
ให้ตำรวจเนี่ย พูดให้น้อย เดี๋ยวทุกอย่างจะเรียบร้อยเอง
หากไม่ยอมจะโทรไปหาตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับรองผู้บังคับการให้มาจัดการเรื่องนี้
พลตรีวิชัยบอกว่าดูแล้วหลังจากดูคลิปเนี่ยนะครับ
คือการอายัดศพส่งไปตรวจพิสูจน์เนี่ยเป็นอำนาจของเจ้าพนักงานท้องที่นะฮะ
ความจริงใครก็ไม่สามารถขัดขวางได้นะครับ ค่ะ
แต่คดีนี้ กลับมีการเอาศพไปเผา ทำให้ยากที่จะพิสูจน์ต่อ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือเพียงแค่กระดูกนะฮะที่ต้องหาให้เจอ
หรือไม่ก็ต้องไปไล่เอาพยานแวดล้อมเนี่ยมาสอบสวนหาสาเหตุแห่งการตายให้ได้
มันถึงต้องชนะสูตรไงว่าไอ้คมของมีดเนี่ยมันจะมาลงพอดีเลยไหม
น้ำหนักที่จะทำให้คอขาดเนี่ยมันได้ไหม
ผมถามแล้วมันจะแม่นเลยเหรอคุณผูกเนี่ยมันจะตกมาคอขาดเลยเหรอ
เรื่องอย่างนี้มันต้องชนะสูตรไง
มันต้องให้นิติวิทยาศาสตร์ผู้ชำนาญการไปดู
นั่นคุณจะทำไม่ได้คุณจะทำที่คุณไปถึงแล้วบอกว่าไม่มีใครติดใจเลยไปเผาไม่ได้นะ
เป็นความผิดพร่องของเจ้าพนักงานตำรวจ นะว่าเมื่อคุณรับแจ้งแล้วเนี่ยคุณไปดูที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยคุณต้องรู้กฎหมายว่าคุณจะทำขั้นตอนการทำงานอย่างไร
เมื่อการรู้คุณรู้ว่าตายผิดธรรมชาติคุณต้องไงคุณก็ต้องทำชันสูตร แม้จะพิสูจน์ให้คุณจะมีหลักฐานบางอย่างที่บ่งชี้ว่าเขาอยากจะฆ่าตัวตาย คุณก็ต้องทำชันสูตรอย่างน้อยก็ต้องพิสูจน์ที่ว่าไอ้ลายมือที่เขาเขียนน่ะเป็นลายมือใช่ไหมของพระองค์นี้จริงหรือเปล่า
รณรงค์ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม ให้ความเห็นข้อกฎหมายนะครับถึงคนที่รู้เห็นอยู่แล้วว่าพระจะฆ่าตัวตายแต่ไม่ห้าม ในข้อกฎหมาย
ไม่ได้ระบุการเอาผิดทางแพ่งแล้วก็อาญานะครับ
แต่ถ้ารู้ว่าจะมีการกระทำแล้วสนับสนุนลักษณะแบบนี้เนี่ย

กรณีของพระธรรมกรเป็นการกระทำของตัวเองของพระเอง
แต่คนที่พบถ้าช่วยได้แล้วไม่ช่วยเนี่ย
อันนี้มีความผิดเหมือนกันทนายรณรงค์บอกนะครับ
คำว่ารู้อยู่แล้วเนี่ยแหละรู้ขนาดไหนอะ
รู้ว่าเขากำลังจะไปฆ่าตัวตายแล้วไม่ห้าม
คือกฎหมายมันไม่มีมันไม่ได้บอกว่า

จะมีความผิดทางกฎหมายกับคนที่ไม่ห้าม

คือพระเนี่ยเขาสมัครใจ

ถ้ายิงตัวเองตายจากการทดสอบมันจะไปเอาผิดคนที่มาท้าทายคงไม่ได้
เป็นความสมัครใจของผู้ตายเอง

สำนักพุทธประจำจังหวัดที่หนองบัวลำพูได้เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองของพระธรรมกร
ซึ่งถือว่าเป็นการกระทำผิดเพราะหลักของพระพุทธศาสนาไม่ได้สอน
ไม่ได้บรรยัติเอาไว้ว่าการฆ่าตัวตายหรือพลีชีพตัวเองถวายพระพุทธเจ้า
จะทำให้บรรลุหรือว่าตรัสรู้ได้ พระพุทธเจ้าท่านไม่เคยสอน
และคนที่ทำลักษณะแบบนี้สุดท้ายคือต้องตกนรกไปชดใช้กรรม
ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ไม่ได้บุญไม่ได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้าตามความเชื่อนะครับ ค่ะ
ทีนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดช่วงเย็นวันนี้นะคะ
ที่สำนักสงภูหินกองนะคะนี่คือภาพช่วงเย็นวันนี้เลย
ลูกศิษย์ก็ไปสวดมนต์กันนะคะด้านหน้าสรรพสังวรเจดีย์ ก็ลูกศิษย์ก็ยังเริ่มใส่ศรัทธา
จำนวนนึงเลยนะคะแม้ว่าอดีตพระธรรมกรจะมรณภาพไปแล้ว
ห้าวันแล้วนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือสิบห้าเมษายน
วันนี้เนี่ยเราให้คุณนฤทธบุญนิ่มทีมข่าวของเรา
ไปสำรวจจุดที่มีการชาปนกิจศพอดีตพระธรรมกรอีกรอบหนึ่ง
จุดนี้ค่ะที่เราบอกคุณผู้ชมไปว่ามีหินวางเรียงซ้อนกันคล้ายเจดีอะค่ะ
สูงกว่าตัวคนอีกนะ ไม่มีเศษเท่ากระดูกของอดีตพระธรรมกรเลยนะคะ
ปนกิจตรงนั้นเลยนะคะไม่มีเศษอะไรเลยก็มีแมงหวีแมงวันอยู่แถวนั้นนะคะ
แต่ก็มันก็คงมีกลิ่นมีอะไรแมงหวี่แมงวันมันก็ไปอะนะก็มีดอกไม้มีพวงมาลัยที่ลูกศิษย์นำไปกราบไหว้
นี่นะคะพวงมาลัยก็มีไปวาง คุณนฤทธิ์บอกว่าทางเดิน ที่เดินไปที่จุดเผาศพอดีตพระธรรมกรนะคะ
ครับ เหมือนกับว่าถูกทำขึ้นใหม่ ทำทางขึ้นใหม่นะคะ อื
เพราะว่ายังมีรอยใหม่ของหินที่ถูกยกถูกเคลื่อนย้ายไปอะค่ะ
กว้างสักประมาณเมตรหนึ่งได้ ระยะทางตรงนี้เนี่ยนะคะ
ประมาณสักห้าสิบเมตรที่จะเดินไปถึงจุดตรงนี้นะคะ ครับ
คือมีชาวบ้านรายหนึ่งเขาบอกว่าเขาเห็นลูกศิษย์ถางย่าทำทางเดินใหม่ให้เป็นที่โล่ง
เมื่อสองเดือนก่อนเกิดเรื่องค่ะแต่ตอนนั้นน่ะไม่รู้ว่าเขาทำทางเดินเอาไว้เพื่ออะไร
อืมเตรียมทางเอาไว้ตั้งสองเดือนแล้วนะคะ โอ้โห
แต่ไม่รู้ว่าเตรียมเพื่ออะไรนะแต่ก็มีลูกศิษย์มาถางย่ามาทำเป็นทางเดินนะคะ
แล้วก็มีต้นไม้ที่ถูกตัดนะคะ นี่นะคะ รอยมันยังใหม่อยู่เลยอะ นี่
ก็เหมือนกับเตรียมพื้นที่ในการเผาศพชาปนกิจศพแบบเนี้ยค่ะ เหมือนกับว่าทุกอย่างเนี่ย
มันมีการตระเตรียมเอาไว้ล่วงหน้าทั้งหมด นั่นน่ะสิคะแล้วก็การเตรียมการนานเป็นเดือนเดือน
แต่กองหินขนาดนี้เนี่ยคือมันถมทับขนาดนี้ต้องมีคนสักกี่คนถึงมาช่วยกันแบก
ช่วยกันหามช่วยกันก่อขึ้นมาอย่างเงี้ใ ช่ค่ะแล้วคุณนฤทธิ์บอกว่าที่ทำเป็นเจดีที่เป็นก้อนหินคือมันแน่นนะ
คืออัดแน่นมากเลยนะคะ แต่ตำรวจบอกจะตรวจสอบให้แล้วนะครับเรื่องนี้นะฮะ ค่ะ